คุณผู้ชมคะไปที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ
มีสองสาวพี่น้องค่ะไปดำน้ำในอ่างเก็บน้ำนะคะ
หาปลาหาหอยกันแต่ปรากฏว่าพี่สาวจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยานะคะ
ก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนางเทียมจันทร์อุปพงศ์วัยห้าสิบสามปีค่ะ

แล้วก็พยายามที่จะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าจมน้ำในอ่างเก็บน้ำชากนอกอำเภอบางละมุงค่ะ
นางบรรจงศรีฮวงน้องสาวเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ มาหาปลาหาหอยกันแต่ว่าพี่สาวดื่มเหล้าไป
น้องก็บอกไปแล้วว่าเออพี่ไม่ต้องลงก็ได้เพราะว่าดื่มเหล้าไป
แต่พี่สาวบอกไว้นะก็เลยดำลงไปหาหอยด้วยกันสองคน
พอตัวเองดำขึ้นมาอ้าวพี่สาวไม่ได้ตามขึ้นมาด้วยค่ะ
ก็รู้เลยว่าพี่สาวจมน้ำก็เลยรีบดำลงไปค้นหาจนเจอร่าง
แล้วก็ขึ้นบนบกแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาหาปลาในอ่างเก็บน้ำนี้
แล้วจมน้ำเหมือนกันแต่มีคนช่วยไว้ทัน
ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
โดยอ่างเก็บน้ำที่เกิดเหตุนี้เนี่ยขนาดมันค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่มาก
เขามีชื่อด้วยนะ ชาวบ้านระแวกนั้นเขาเรียกเลยว่า อืม
นี่คืออ่างเก็บน้ำเฮียนค่ะ

คือชอบมีคนมาหาปลาหาหอยกันในนี้ไง

แล้วก็มักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในช่วงวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาด้วย
ก็อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นวันเข้าพรรษาวันพระใหญ่เลยนะคะ
หลายคนก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่เล่นหรอกค่ะน้ำในนี้อาถรรพ์เหลือเกิน
เออนะครับ